นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการสำนักงาน

กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือว่ากศชนะครับก็กล่าวนะครับว่า
นับตั้งแต่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปถึง สิบห้า มีนาคม
จะไม่สามารถใช้บริการต่อไปได้นะครับ
ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้

ให้โอนค่ายมือถือแล้วครับ
ด้านนายสมชัยเลิศสุธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ
ซึ่งลูกค้าก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ
นอกจากนี้ยัง ได้มีการ ยื่นให้ กส ทช นั้น ขยายระยะเวลาการคุ้มครองแต่ว่า จะเสนอลูกค้า ในสิ่งที่ รับผิดชอบไม่ได้ ผม ก็ไม่อยากให้ท